คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงหัวค่ำนี้เลยค่ะ

ต้องไปจับกลุ่มฝ่ายปกครองเก๋
เป็นปกครองเก๋ค่ะไปแอบอ้าง
แล้วก็หลบหนีอยู่นะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการจับกลุ่มนิดนึงค่ะ

นี่ค่ะสดสดร้อนร้อนเมื่อช่วงหัวค่ำลานจอดรถขายอุปกรณ์กีฬาที่อำเภอบางใหญ่
นนทบุรีนะคะ ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองร่วมกับตำรวจสภบางใหญ่บุกรวบ
ตัวผู้ที่แอบอ้างเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ทางฝ่ายปกครองเก๊อะค่ะกำลังหนีเลยลานจอดรถนะคะ
ตำรวจล่อซื้อกลุ่มผู้รีดไถสวยผับบาร์ทั่วกรุงนัดหมายกันกับเจ้าของสถานบันเทิง
หนึ่งในคนที่ถูกรีดเงินนะคะส่งมอบเงินแสนนึงเลยนะแสนนึงนะคะ
พอมาถึงคนที่อ้างตัวว่าเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองมีขู่ด้วยนะ
ขู่กาดหน้าร้านทำทีเดินวนไปเวียนมาไม่ยอมรับเงินตามที่นัดหมายกันเอาไว้
อ้างว่าจะมีพวกตามมาอีก แล้วก็บอกกับเจ้าของร้านว่าไปจ่ายเงินกันข้างนอก
พอรับเงินปุ๊บกลุ่มบุคคลกลุ่มนั้นก็รีบไปที่ลานจอดรถแล้วจะหนีเท่านั้นแหละค่ะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองตัวจริงกับตำรวจสภบางใหญ่ตัวจริง
ล้อมเลยสกัดเลยแสดงตัวจับเลยนะคะ ตัวปลอมเนี่ยสองคนค่ะ นี่รถคันนี้ใช่ไหม
พาไปสถานีตำรวจภูทรบางใหญ่หนึ่งในคนที่ถูกจับอ้าวเป็นตำรวจ
สังกัดตำรวจท่องเที่ยวกรุงเทพดาบตำรวจภูวเมฆฮิรัน
วงวราดล อ้าวเป็นตำรวจอยู่คนนึง อีกคนนึงชื่อว่านายมานัทสุขสมค่ะ ครับ
การจับในครั้งนี้มันสืบเนื่องมาจากตัวนายสุลันหรือในแป๊ะผู้ก่อเหตุอีกราย
อ้างตัวเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองโทรหาผู้ประกอบการผับบาร์ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ ครับ

ค่าเปิดตัวในการดูแลครั้งแรก ห้าพัน บาท
รายเดือนเดือนละ สี่พัน หรือ สามพัน บาทแล้วแต่
ร้านไหนไม่จ่ายโดนจับโดนสั่งปิดร้านนะ
ผู้ประกอบการหลายรายเขากลัวยอมจ่ายค่ะ

แป๊ะคนที่โทรหาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐอะไรเลย

แล้วไปเนี่ยไปไถเงินเขาแบบนี้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ที่ในแป๊ะโทรหาผู้ประกอบการ
เลขบัญชีธนาคารที่ในแป๊ะให้โอนไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบหมดแล้วนะคะ
เป็นของแม่ยายในแป๊ะ

ทีนี้ในแป๊ะหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการ

ดำเนินคดีกันต้องเอาให้หมดทั้งแก๊งเลยค่ะ

ต่อให้เป็นตำรวจจริงหรือเป็นเจ้าหน้าที่จริงเนี่ย

มันก็จะเกิดเรื่องแบบนี้อยู่เรื่อย